แต่มาเรื่องการแก้หนี้กันก่อนครับที่จะเริ่มให้ลงทะ
เบียนกันวันนี้นะเป็นวันแรกหากใครสะดวกจะไปลงทะเบียน
ที่ศูนย์อำนวยการการแก้ไขหนี้นอกระบบที่
หรือถ้าลงทะเบียนออนไลน์ก็ง่ายๆครับ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี
ติดตั้งบนสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์มือถือของคุณ
กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลหนี้
จากนั้นทางกระทรวงมหาดไทยจะประสานดำเนินการไกล่เกลี่ยหนี้สินตามลำดับ
ซึ่งสามารถตรวจสอบสถานะได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครับ

สามารถจะลงทะเบียนได้ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด

ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่รอปภเลย
ยุคแล้วนะที่เข้าเวรยาวสิบสองชั่วโมงแล้วทำไมไม่มีโอทีอะ
นี่ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายพิพัฒน์รัชกิจประการก็บอกว่า สิบสอง ธันวาคมนี้
จะมีการเสนอร่างกฎกระทรวงอัตราการจ่ายค่าจ้างตอบแทนลูกจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัย
กรณีทำงานเกินแปดชั่วโมงต้องได้รับ โอ ที ครับ
ซึ่งเมื่อคอรมอลเห็นชอบจะมีผลบังคับใช้ทันทีเลย
ก็จะมีรปภราว สี่แสนคนได้รับประโยชน์เลยนะจากกฎกระทรวงนี้
จากเดิมรอปภต้องเข้ากะทำงาน สิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ได้ค่าล่วงเวลาหรือว่าค่าโอที
หากกะต่อไปไม่มาก็ต้องลากยาวอีกหนึ่งกะ
ก็เลยต้องกำหนดในกฎกระทรวงให้รปภทำงานวันละแปดชั่วโมงเกินจากนั้นต้องได้ โอ ที ครับ
รอเลยนะครับนี่เป็นข่าวดีจริงสำหรับรอปภครับ
ส่วนเรื่องนี้ต้องลุ้นกันหน่อยครับหลังจากที่กกพกำหนดตัวเลขค่าไฟฟ้างวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้า
ไว้ที่หน่วยละ สี่บาทหกสิบแปด สตางค์ กระทรวงพลังงานออกมาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเพียงตัวเลขที่เสนอมา
โดยยึดจากตัวแปรหลักคือการชำระหนี้ให้กฟผส่วนราคาเคาะสุดท้ายจะอยู่ที่ใคร

ที่จะเคาะว่าต้องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ

ไปหาแนวทางลดภาระค่าไฟฟ้าของประชาชน
ไม่ต้องแบกรับภาระจนหน้ามืดนี่ท่านเปรียบเทียบเลยนะ
และไม่ให้เจอแรงปะทะหลังเทศกาลปีใหม่
โดยกำหนดให้ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ สี่บาทยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย
โดยใช้กลไกจัดการผสมผสาน
ที่ไม่ได้ใช้แค่การประวิงหนี้ของกฟผเพียงอย่างเดียวครับ